คุณผู้ชมครับมาดูคดีใหญ่คดีที่ไปพบรถเก๋งจมน้ำ
แล้วก็เอารถเก่งขึ้นมาปรากฏว่ามีกระดูกของผู้หญิง
แล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าแล้วก็โยงไปถึงเรื่องของคดีฆาตกรรม
เรื่องราวนี้มันมีความเขาเรียกว่าบานปลายนะ
เพราะว่านักประดาน้ำลงไปเพื่อจะพยายามหาหลักฐานในคดีนี้
ลงไปในคลองเดิมเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปพบโครงกระดูกมนุษย์อื่นๆอีก
สำหรับคดีนี้นะครับก็เป็นคดีนะครับที่มีการพบศพนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห
หรือว่าต่ออายุ สามสิบหก ปี เซลล์สาวขายปุ๋ย เสียชีวิตในรถเก๋งยี่ห้อ
นิสสันพาซ่าทะเบียน สี่กไก่ทสันฐาน หกสามสี่แปด กรุงเทพมหานคร
ในคลองน้ำชัยนาฏป่าศักดิ์เป็นเวลาสามปีแล้วที่ทางญาติเนี่ย
แจ้งความคนหายไว้นะครับและปรากฏว่าก็มาพบรถคันนี้
เอารถขึ้นมาได้แล้วก็พบโครงกระดูกของ นางสาวกลิ่นเกษรภายในรถ
นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ลงไป
งมหาหลักฐานเพราะว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งรัดคดีอยู่
ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ลงไปเพราะตอนแรกพนักงานสอบสวนเขาร้องขอให้เจ้าหน้าที่ลงไปงมเพิ่ม
เพราะโครงกระดูกที่พบตั้งแต่วันแรกชิ้นส่วนมันไม่ครบ
มีการประสานญาติเพื่อร้องขอให้พนักงานสอบสวนค้นหาชิ้นส่วนเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่ชุดประดำน้ำก็ลงดำน้ำจำนวนเจ็ดคนในจุดที่พบรถ
ใช้เวลาดำน้ำประมาณ สามสิบ นาที จนพบวัตถุพยานเพิ่มเติมดังนี้นะครับ
ในการค้นหาครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองจากครั้งแรกเมื่อวันที่เก้าธันวาคม
พบโครงกระดูกมนุษย์ ชุดบิกินี่ เทปกาว ซึ่งมีขนติดอยู่
มีถุงปูนซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเป็นถุงปูนของบริษัทคนใกล้ชิดของเสี่ยผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับ
แล้วก็มีเสื้อผ้าบางส่วนอันนี้คือสิ่งที่พบเมื่อวานนี้
ส่วนกระดูกที่พบเพิ่มคือมีกระดูกซี่โครงสิบชิ้น
กระดูกท่อนขาบนและล่างพบทั้งสองข้าง แขนซ้ายบนและล่างหนึ่งข้าง และกระดูกสันหลัง สิบ ชิ้น
โดยพบความผิดปกติในส่วนของโครงกระดูกที่พบ กลายเป็นปมสงสัยใหม่ที่เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งตรวจพิสูจน์
ปมสงสัยนี่คืออะไรรู้ไหมคุณ ความผิดปกติเมื่อไปพบกระดูก เพราะว่ามันมีกระดูกส่วนที่เกินมา คือกระดูกต้นขาซ้ายเกินมาหนึ่งชิ้น ค่ะ
และยังมีขนาดใหญ่กว่าโครงกระดูกที่พบทุกส่วนอย่างเห็นได้ชัด
เนี่ยเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เลยนะคะ อะ
พอมาพบแบบนี้เขาประเมินและวิเคราะห์ว่าอย่างไร
เจ้าหน้าที่มองว่า กระดูกส่วนมากที่พบอาจจะเป็นกระดูกของผู้หญิงคือกระดูกส่วนใหญ่ที่พบ
ครั้งที่สองเนี่ยนะที่ไปพบหลายชิ้นนะฮะกระดูกซี่โครงสิบชิ้นกระดูกท่อนขาบนล่างสองข้าง
แขนซ้ายบนล่างหนึ่งข้างและกระดูกสันหลังสิบชิ้นเนี่ยมันมีขนาดเล็กน่าจะเป็นของผู้หญิง
ส่วนกระดูกขาซ้ายชิ้นใหญ่ส่วนที่เกินมา อาจจะเป็นกระดูกผู้ชายหรือเปล่า
ตรงนี้ยังเป็นข้อสงสัยอย่างมากนะครับเพราะว่ามันหมายถึงมันมีศพเพิ่ม หรือ หรือ
อาจจะก่อนหน้านี้แหละอาจจะมีอุบัติเหตุคนจมน้ำจมท่าอยู่ตรงนี้ และกระดูกของผู้ชายเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า พอดี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการอ้าววิเคราะห์กันใหม่ ประเมินกันใหม่ หรือจะมีศพเพิ่มในรถเดียวกันกับนางสาวกลิ่นเกษรหรือเปล่า
แต่สามปีไปแล้วเนี่ยหรือว่าศพนี้มันสูญสลายไปแล้วอันนี้เป็นข้อสงสัยเพิ่มเติม
พูดถึงกระโหลกศีรษะที่พบในครั้งแรกในวันที่เจ้าหน้าที่ดำน้ำแล้วเอารถขึ้นมาแล้วก็พบโครงกระดูกทั้งในรถด้วยแล้วก็กระโหลกศีรษะด้วย
ตอนนี้ผลการชนะสูตรยังไม่ออกนะครับแต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
โหลกศีรษะนั้นมีลักษณะใหญ่กว่ารูปลักษณ์ของผู้หญิง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สงสัยมาตั้งแต่วันแรกที่พบแล้ว
เอ๊ะ ว่ามันเป็นกระโหลกของผู้ชายอีกหรือเปล่า ยิ่งวันนี้คือเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มาดำน้ำแล้วก็มาพบโครงกระดูกเพิ่มเติมและโครงกระดูกขาที่เกินมาอีกหนึ่งชิ้น
ลักษณะชิ้นใหญ่กว่าส่วนอื่นที่พบอาจจะเป็นชิ้นของผู้ชาย
ยิ่งทำให้มั่นใจว่าอาจจะมีบุคคลอื่นที่เสียชีวิตมากกว่านางสาวกลิ่นเกษร
และบุคคลอื่นที่เสียชีวิตตอนนี้อาจจะเท่ากับว่าพบกระโหลกศีรษะละหนึ่ง
และพบกระดูกต้นขาละสองเป็นสองชิ้นแล้ว
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ นี่ก็เจอมันก็เจอเป็นส่วนเกินเพิ่มมาก็เนี่ย
ก็จะเป็นขาท่อนบนกับท่อนล่าง แล้วก็หลิบแล้วก็กระดูกเชิงกราง แขนอีกหนึ่งข้างครับ
แล้วก็จะมีกระดูกท่อนบนเกินมาอีกหนึ่งข้าง น่าจะ มีมีเพิ่มมาครับ
น่าจะมีส่วนเกินเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ประมาณนะฮะ จากจุดที่เจอวันก่อนกับจุดที่เจอวันนี้ห่างกันมากน้อยแค่ไหนพี่ ไม่ได้ห่าง อยู่จุดเดียวกันเลย ไม่ห่างกันแล้วครับ ไม่ได้ห่างกันเลย ครับ ที่เจอเนี่ย

คุณผู้ชมครับนอกจากพวกโครงกระดูกต่างที่พบแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาสงสัยว่าตอนนี้อาจจะมีศพสองศพแล้วคือศพผู้หญิงแน่นอน
ศพของนางสาวกริจเกษรแต่ศพผู้ชายซึ่งมีกระโหลกกับกระดูกต้นขาเนี่ย

เกี่ยวพันกับคดีของนางสาวกลิ่นเกษรหรือเปล่านะครับนอกจากนี้ยังพบหลักฐานอื่นๆซึ่งเป็นวัตถุพยานเนี่ยนะฮะ
ก็คือพวกเทปกาวนะครับมันมีเส้นขนติดตามเทปกาวนะครับ
เพราะจริงแล้วเทปกาวมันก็จมไปอยู่ในโครนในเลนแล้วล่ะ
แต่ว่าเอามาทั้งโครนทั้งเลนพอล้างเสร็จก็ พบว่ามีเส้นขน เยอะเลยติดอยู่ที่เทปกาวนี้
และเทปกาวที่พบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคือแม้ว่ามันจะอยู่ในดินหรือว่าในโครนในน้ำผ่านไปสามปี
แต่ลักษณะรูปแบบและสีมันเหมือนกับเทปกาวที่พบในรถอ่า
เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นชนิดเดียวกันเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนที่เอารถขึ้นมา
พบกระดูกของนางสาวกลิ่นเกษรถูกห่อด้วยผ้าก็พบเทปกาวอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเทปกาวนี้คือมันพันศพ
พอศพมันเน่าเปื่อยเทปกาวมันก็หลุดออกมานะครับ
และเนี่ยพอพบเทปกาวเพิ่มอีกเยอะแบบนี้เขาบอกเอ๊ะศพของนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ย
น่าจะถูกพันธนาการด้วยเทปกาวแบบนี้แล้วก็ขนของมนุษย์เนี่ย
อาจจะเป็นขนของผู้หญิงคนนั้นแหละครับ
แพทย์เวรโรงพยาบาลหนองโดน
หลังจากตรวจพิสูจน์โครงกระดูกที่พบ
บอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
ชิ้นส่วนโครงกระดูกจะใช่ชิ้นส่วนของผู้หญิงหรือผู้ชาย

ก็ต้องตรวจด้วยตาเปล่าก่อนนะฮะ

แต่ทีนี้มันต้องส่งห้องแล็บใช่ไหม
ถึงจะตรวจอย่างละเอียดนะครับ
ส่วนชิ้นส่วนที่พบทั้งหมด
คุณหมอบอกว่าค่อนข้างจะครบแล้ว
โครงกระดูกของมนุษย์โดยเฉพาะกระดูกมนุษย์ผู้หญิง
ขณะที่พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการ

เมื่อวานเดินทางมาเร่งรัดคดีนะครับ
เพราะว่ามีการประชุมร่วมกับตำรวจกองปราบรามตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็แน่นอนตำรวจของสพหนองโดน
พื้นที่สพพระพุทธบาทแล้วก็สพสระบุรีด้วยเข้าร่วมประชุมกันเยอะเลยนะครับ
หากผลออกมาก็จะสามารถออกหมายจับผู้ต้องสงสัยได้แต่รอสักนิดนะ สัก หนึ่งถึงสอง วัน
คือผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเพราะคือมันค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วนะ
มาสี่วันแล้วหลังจากที่พบโครงกระดูกมนุษย์ทำไมยังตรวจพิสูจน์ไม่ได้สักที
ตำรวจบอกขอเวลาอีกสักสองวัน ส่วนโครงกระดูกที่พบเพิ่มเติมและอาจจะเป็นของผู้ชายนั้น
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของใครได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกจังหวัด
ในพื้นที่ภาคหนึ่ง ตรวจสอบการลงบันทึกประจำวันแจ้งความคนหายรวมถึงประสานขอข้อมูลคนหาย
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลต่อไปนะครับ เรื่องนี้มีความคืบหน้า
จากทางด้านแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรก็คือนางลั่นธมวงสิงห์เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าในวันนี้ สิบห้า ธันวาคม เธอพร้อมกับญาติจะนิมนต์พระมาทำพิธีสวดอัญเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวกลับบ้าน
แล้วก็วิงวอนให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เท่ากับเป็นการพบโครงกระดูกปริศนาอีกหนึ่งโครง
ซึ่งอาจจะเป็นของผู้ชายในจุดเดียวกับที่พบโครงกระดูกของนางสาวกลิ่นเกษรนะครับ
ตอนนี้ก็รออย่างเดียวรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์การตรวจว่ากระดูกเนี่ยสรุปแล้วมีสองคนหรือมีคนเดียว
และผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายจริงเนี่ยนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตคือนางสาวกลิ่นเกษรอย่างไร นั่นสิฮะ